เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ สาม ตุลาคมนะครับ
กรณีของผู้มนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
ถูกลูกน้องยิงตายนะฮะ
ลูกน้องซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุก็คือเป็นสัตวแพทย์และเป็นหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์
วิจัยและสุขภาพสัตว์ของสวนสัตว์สงขลา
หลังจากก่อเหตุยิงผอองค์การสวนสัตว์แล้ว
ก็ไปยิงตัวเองตายเหมือนกันนะครับ
เหตุการณ์มันก็เลยถูกโยงไปที่เรื่องกรณี
ลูกเก้งเผือกหายไปสองตัว
ซึ่งกำลังมีการสอบสวนหาความจริงกันอยู่
แล้วมันจะเกี่ยวข้องกับขบวนการเอาสัตว์ในสวนสัตว์ไปขายหรือเปล่า
นี่ฮะลูกเก้งเผือกสีขาวอะไรเหล่านี้นะฮะ

เดือนกุมภาพันธ์ตายไปหนึ่งเดือนกันยายนตายไปหนึ่งนะครับ
ก็เรื่องของคดีกันก่อน

แล้วก็เรื่องของการที่ญาติเปิดเผยเปิดปมออกมา
คือญาติของทางผอองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
ซึ่งเป็นลูกชายก็เชื่อว่าพ่อโดนฆ่า
เพราะพ่อกำลังยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการปราบขบวนการค้าสัตว์
เมื่อวานนี้นะครับญาติของผู้มนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
ก็คือนายสุริยาแสงพงศ์
ได้ติดต่อไปขอรับศพของนายสุริยา

โดยญาติบางคนถึงกับเป็นลมต้องอุ้มไปปฐมพยาบาลนะครับ
ลูกชายของผู้มนวยการสุริยานะฮะก็คือนายอัศเดชแสงพงศ์
เปิดเผยออกมาบอกว่าพ่อเพิ่งจะเข้ารับตำแหน่ง
เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองนะฮะ
หลังจากที่ทำงานมา สามสิบ ปี
ตัวเขาเองกับพ่อจริงไม่ค่อยจะได้คุยกันเรื่องงานเท่าไหร่นัก
แต่ได้ยินเสมอว่าพ่อบ่นว่าเหนื่อย
เพราะที่ผ่านมานะครับพ่อดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้มนวยการ
องค์การสวนสัตว์ยังไม่มีอำนาจที่จะไปลงไปดู
กำกับดูแลสวนสัตว์แต่ละแห่งในประเทศไทยทั้งหมด
แต่พอมารับตำแหน่งเป็นผู้บริหารสูงสุด

ก็อยากจะจัดระบบทำระเบียบสร้างกฎสร้างเกณฑ์ทุกอย่างให้มันดี
โดยเฉพาะที่สวนสัตว์สงขลา
ซึ่งทางนายสุริยาแสงพงศ์ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
พระบรมราชุปธรรม ได้เดินทางไปตรวจสวนสัตว์สงขลา
ในวันเกิดเหตุคือสามตุลาคมแล้วก็ถูกยิงตายในวันนั้น
ซึ่งสวนสัตว์สงขลาเนี่ย ถือเป็นบ้านเกิดเลยนะคุณนะ นะ
รักสวนสัตว์แห่งนี้แล้วก็เชื่อว่าพ่อเนี่ย
กำลังเข้าสู่การปราบปรามขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่า
ก็เลยเป็นปมที่ทำให้พ่อถูกยิงตายนี่ลูกชายบอกแบบนี้นะครับ
ส่วนกรณีที่พ่อต้องเป็นคนเซ็นโยกย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่งของใครก็ตามเนี่ย
อาจจะเป็นการสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ก่อเหตุหรือไม่นั้น
ทางด้านของลูกชายนะครับบอกว่าเชื่อว่าอาจจะเป็นได้
แต่น่าจะเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบของผู้ก่อเหตุ
เพราะลักษณะการปกครองลูกน้องของพ่อคือพ่อจะเป็นคนตรงไปตรงมา
พูดอะไรก็พูดตรงนะครับแต่ในวันเกิดเหตุนะครับ
เชื่อว่าลูกน้องของพ่ออาจจะมีอารมณ์ชั่ววูบและไม่เข้าใจคำสั่งของพ่อนะฮะ
เขารับรู้มาตลอดถึงปัญหาภายในว่า มัน มีอะไร มี กระบวนการอะไรที่แบบ มันเรียบเรียงยากเหมือนกัน นะอันเนี้ยมันเรียบ เรียงยาก
มันอาจจะขัดต่อกฎหมายอะไรอย่างเงี้แต่คือตอนนั้นเขายังไม่มีบทบาท
หรือว่าไม่ได้มีอำนาจในการที่จะมาตัดสินใจ
มันไม่มีใครคิดว่าเขาจะเสี่ยงเพื่อมาเป็นเข้าใจไหมพี่
เพราะว่ามาเป็นสองปีมันก็เอาจริงถ้ามองมองด้วยตัวเงินมันไม่คุ้ม
แต่ผมก็เคยคุยแล้วเขาก็บอกกับผมตลอดนะว่า
เขาบอกว่าที่กูเป็นเนี่ยเพื่อให้น้องมันอยู่ได้
อยากจะมาเคลียร์ระบบมาล้างระบบให้หมด
โดยเฉพาะขบวนการลักลอบเอาสัตว์จากสวนสัตว์เนี่ย
ไปขายเลยนะฮะส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งนะครับ
ก็คือทางด้านศพของผู้ก่อเหตุนะครับ
ศพของสัตวแพทย์ภูวดลสุวรรณะ
หัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว
ของสวนสัตว์สงขลาซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุนะครับ
ที่วัดบ้านพร้าวอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาเนี่ย
ก็มีการนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
พี่ชายของสัตวแพทย์ภูวดล เปิดเผยออกมาไม่เยอะมาก
เพราะว่าทางญาติของผู้ก่อเหตุก็ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้มาก
คือมันเป็นเรื่องที่กำลังสะเทือนใจทุกฝ่ายอยู่นะครับ
เปิดเผยออกมาบอกว่าน้องชายได้โทรศัพท์มาหา
เมื่อวันศุกร์ที่สองตุลาคมเรื่องของการถูกโยกถูกย้ายนะครับ
พี่ชายเองก็ได้แต่ปลอบบอกว่าไม่เป็นไร
ย้ายไปทำที่อื่นสักพักค่อยย้ายกลับมา
อาชีพราชการก็อย่างนี้แหละนะครับ
ย้ายไปย้ายมามันเป็นเรื่องปกตินะครับ
แล้วก็ในช่วงเก้าโมงเช้าของวันเกิดเหตุคือสามตุลาคม
พี่ชายก็ได้โทรคุยกับน้องชายอีกเพราะก็เป็นห่วง
น้องก็ได้พูด พูดตอบกลับมาแค่ครับพี่ครับ
แค่ฟังแล้วก็ตอบว่าครับนะครับ
แล้วก็บอกว่ายังไงก็ตามผมก็ต้องไปตามคำสั่งอยู่แล้ว
นี่เป็นสิ่งที่น้องชายหรือว่าผู้ก่อเหตุพูดให้พี่ฟังนะครับ
บอกว่าเราไม่ได้ทำผิดแต่โดนย้ายก็ต้องไป
และหลังจากนั้นแหละครับหลังจากวางสายไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
ก็ได้รับโทรศัพท์ว่าน้องชายยิงตัวเองเสียชีวิตนะครับ
ทีนี้ครับเรื่องของสาเหตุ การเสียชีวิต
ก็ต้องให้ประธานบอร์ดขององค์การสวนสัตว์เนี่ยนะฮะ
เป็นผู้ไขปมซึ่งเมื่อวานนี้
ประธานกรรมการองค์การสวนสัตว์คือนายชวลิตชูขจรนะฮะ
ได้ลงพื้นที่ที่สงขลา
ไปติดตามความคืบหน้ากับเหตุการณ์ใหญ่เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น
ซึ่งมันก็ระส่ำระสายถึงองค์กรเลยนะ
เพราะว่าจริงแล้วทั้งผู้ตายที่เป็นผอองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเนี่ย
ก็เป็นที่รักของลูกน้องและทุกคนก็รู้ว่าทำงานตรงไปตรงมา
แล้วก็ต้องการจะมาจัดระบบระเบียบ
ส่วนผู้ที่เป็นผู้ก่อเหตุ
จริงแล้วก็เป็นเพื่อนของผู้ตายด้วยซ้ำ
แล้วก็เป็นที่เคารพของคนที่ทำงานที่สวนสัตว์สงขลาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ทีนี้ประธานบอร์ดเข้าไปตรวจสอบ
มีการประชุมกันภายในใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการประชุมกัน
หลังจากนั้นนะฮะก็ออกมาเปิดเผยต่อสื่อมวลชน
บอกว่าสาเหตุของการเกิดการฆ่ากันตายครั้งนี้
น่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันกรณีคำสั่งโยกคำสั่งย้าย
ซึ่งทางฝ่ายของผู้ที่ถูกย้ายคือสัตวแพทย์ภูวดลเนี่ย
คิดว่าถูกย้ายขาด นะฮะคิดว่าถูกย้ายขาดจากหน้าที่ที่สวนสัตว์สงขลา
คิดว่าถูกย้ายเข้ากรุที่องค์การสวนสัตว์ที่กรุงเทพนะครับ
แต่ความจริงแล้วเป็นแค่การย้ายชั่วคราว
เนื่องจากสัตวแพทย์ภูวดลเป็นหัวหน้าที่ดูแลสัตว์โดยตรง

ทีนี้ถ้าจะมีการตรวจสอบเรื่องของลูกเก้งเผือกที่มันตายไปสองตัวเนี่ย
ก็ต้องย้ายสัตวแพทย์ภูวดลออกไปก่อน
เพื่อไม่ให้เกิดความเคลือบแคลงใจในเรื่องของการสอบสวนในเรื่องของการตรวจสอบ
แต่ทีนี้การสื่อสารที่พูดจาไม่เข้าใจกันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่บานปลายนะฮะ

โดยในวันพรุ่งนี้วันที่หกตุลาคม
ทางบอร์ดองค์การสวนสัตว์นะฮะจะประชุมสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกครั้งหนึ่ง
คือเมื่อวานนะคุณทางบอร์ดองค์การสวนสัตว์คือนายชวลิตชูขจรเนี่ย
ก็ได้มีการเปิดเผยถึงลูกเก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทานสองตัวที่หายไปนั้น
จริงการตรวจสอบใกล้จะได้ข้อสรุปแล้วนะคุณนะ

คือตัวแรกที่หายไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ
มันหายไปจริง แต่หายไปเพราะถูกขโมยหรือหายไปจากเหตุถูกสัตว์อื่นกิน
หรือหายไปเพราะไปอยู่ในจุดดินสไลด์กำลังตรวจสอบอยู่
เพราะว่าเจ้าลูกเก้งตัวแรกมันหายไปได้ยังไงรู้ไหมคุณ

คือตอนหายไปเนี่ยเจ้าหน้าที่พยายามค้นหาภายในกรง
ปรากฏไม่เจอซากลูกเก้งตัวนี้นะฮะ
แล้วเวลาผ่านไป มีการปรับปรุงกรงปรับปรุงสถานที่เลี้ยง
พบว่ามีโครงกระดูกและเอาไปตรวจสอบเอาไปพิสูจน์

คือตรวจสอบออกมามันได้รับการยืนยันว่าเป็นลูกเก้ง
แต่ทีนี้เขาบอกว่าการที่จะดูว่ามันเป็นเก้งเผือกไหม
คือเขาบอกต้องไปตรวจถึงเซลล์แล้วก็ต้องไปดูต้องใช้ระยะเวลา
อันนี้ตัวแรกนะ ต้องใช้เวลาหรือว่าถ้าหากถูกขโมยไปจริง
แล้วใครจะเอาซากมาฝังไว้ตรงนี้
อันนี้สำหรับตัวแรกที่หายไปเมื่อสิบเก้ากุมภาพันธ์
ส่วนตัวที่สองค่ะหายไปยี่สิบสองกันยายน
อันนี้ตัวที่สองที่หายไปเมื่อ๒๒กันยามันมีหลักฐานไง
เป็นหลักฐานยืนยันออกมาว่าตัวที่สองที่หายไปเนี่ย
หายไปจากการถูกงูเหลือมกิน
เพราะเป็นภาพเลยนะว่าการผ่าท้องงูเหลือมเนี่ย
ปรากฏพบลูกเก้งตัวที่หายไปวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน
ดังนั้นตัวที่สองถูกกิน ตัวแรกเนี่ยกำลังตรวจพิสูจน์กันอยู่
ใช่ค่ะงั้นแปลว่าตอนนี้เก้งเผือกที่เหลืออยู่ที่สวนสัตว์สงขลาเนี่ย
เหลือตัวเดียวตัวที่เหลืออยู่เนี่ยเป็นพ่อของลูกเก้ง
ที่หายไปทั้งสองตัวนั่นเอง
ถ้าหลายคนตามติดเรื่องของเก้งเผือกนะ
คือเป็นเก้งเผือกพระราชทานนะครับ
ก็ที่สวนสัตว์สงขลามีเก้งเผือกที่หายไป
ก็คือเจ้าภูมิเจ้าภูมิหายไปตัวแรกอย่างที่บอกไป
ส่วนตัวที่สองชื่อว่าเจ้าภาคหายไปเมื่อเดือนกันยายนปีหกสามนะครับ
ทีนี้เนี่ยฮะพ่อของมันนะครับพ่อของมันเนี่ยเขาเดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะดูชื่อสักนิดหนึ่งนะครับ
พ่อของมันกลายเป็นตัวเดียวที่อยู่ในสวนสัตว์สงขลา
ชื่อว่าเจ้ามูมู เจ้ามูมู ตอนนี้นะ
แล้วเขามีการพยายามขยายพันธุ์ต่อเพราะเป็นลูกเก้งเผือกที่เหมือน
คือจริงแล้วก็เขาเรียกว่า อะไรนะผิดธรรมชาติแหละ
ใช่ใช่ เออมันเป็นเรื่องของเซลล์ไงพวก เนี้ย แต่ว่ามันหายาก อืม นะครับ
ทางด้านของตำรวจนะฮะพลตำรวจโทรณสินผู้สาระ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าเปิดเผยนะครับถึงเรื่องของคดี
บอกว่าสาเหตุที่พอองค์การสวนสัตว์ถูกยิงเสียชีวิต
ก็คาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการสั่งย้ายเจ้าหน้าที่สวนสัตว์สงขลาสามคน
ซึ่งรวมถึงสัตวแพทย์ภูวดลด้วยนะฮะกรณีการหายไปของลูกเก้งเผือกนี่แหละครับ
ตอนนี้ได้มีการสั่งการให้ตรวจสอบกรณีดังกล่าวอย่าง ชัดเจน
รวมถึงจำนวนเก้งที่มีอยู่ในสวนสัตว์และเรื่องของการลักลอบซื้อขายสัตว์ป่าสงวนด้วยนะครับ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะคือทางด้านนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์เนี่ย
เขาก็เคยออกมาบอกนะบอกว่านกแก้วมาคอเนี่ยที่หายจากสวนสัตว์ไปเนี่ย
สวนสัตว์ที่นี่เนี่ยนะคะสวนสัตว์สงขลาเนี่ยก็เคยหายไปหลายสิบตัวเหมือนกัน
ทีนี้มันก็เลยต้องไปตรวจสอบยาวเลยนะ
เพราะว่ามันมีสัตว์อื่นหายไปด้วยหรือเปล่านะฮะ
สำหรับศพของผู้มนวยการสุริยาเนี่ยนะฮะก็จะเดินทางไปถึงที่ศาลาหนึ่ง
วัดบ้านห้วยกรุตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

แล้วก็วันนี้เวลาสี่โมงเย็นจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะครับ
โดยนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
จะเดินทางมาเป็นประธานในพิธี
แล้วก็ร่วมงานสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีด้วยนะครับ
ส่วนช่วงเช้าวันนี้นะฮะพนักงานสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
พร้อมกับญาติพอสุริยานะครับ
ก็ได้เดินทางไปที่วัดไปช่วยกันทำความสะอาดสารา
เพื่อจัดเตรียมสารที่เพื่อรอรับศพของพอสุริยานะครับ
ว่าในช่วงเย็นจะมีบรรดาพนักงาน
แล้วก็ประชาชนที่รักใคร่นับถือกับพอสุริยา
เดินทางมาร่วมพิธีศพจำนวนมากด้วยนะฮะ
ดูบรรยากาศเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาสักหน่อยหนึ่งดีไหมคะคุณผู้ชม
ตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวก็รายงาน
เป็นบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิโดยนายมาโนชอุ่นตระกูลทอง
ประธานหน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาเนี่ยมีการสั่งการให้ทางรองประธานหน่วยกู้ภัย
แล้วก็เจ้าหน้าที่อาสาสมัครรวมถึงเครือญาติมารับศพของผอสุริยานะคะ
ซึ่งก็ให้รับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
แล้วเนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศเมื่อช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่งที่ผ่านมา
มีการนิมนต์พระสงฆ์ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
แล้วก็นำร่างกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาวันนี้ด้วยนะคะ
นะครับก็เป็นประเด็นใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะ
ก็ต้องตามกันต่อกรณีของขบวนการนำสัตว์ในสวนสัตว์ไปขาย
มีจริงหรือไม่และใครจะเป็นผู้ที่ตรวจสอบต่อนะฮะ